เพราะว่ามันค่อนข้างจะสลับบทบาทกันสักนิดนึงนะ
พระถูกผีเข้าค่ะ
คุณผู้ชมไม่ได้ฟังผิดนะคะพระถูกผีเข้า
และภาพที่เราเห็นก่อนที่จะปิดเบรกเมื่อสักครู่นี้ก็คือ
พระรูปนี้ก็ไปให้คารวาสช่วยไล่ผีให้
เรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียลเลยค่ะ

มา มา
นี่ค่ะคือพระรูปนี้ท่านบอกว่า
คือผีเข้าแล้วก็ทำให้มีอาการป่วย
รักษาไม่หายเจ็บปวดทรมานมายี่สิบปีแล้วนะคะ
ก็ต้องมาให้คารวาสคนนี้ไล่ผีออกจากตัวนะคะ
หลวงพี่โดนคุณสัยกินเนื้อกินหนังกินกระดูกกินเอ็น

ที่เห็นอยู่ในภาพก็คือหมอผีคนนึง
เรียกตัวเองว่าอาจารย์ขุนกวีศรีสยาม
เป็นอาจารย์แก้คุณสัยชื่อดังในจังหวัดราชบุรี
เนี่ยค่ะ คือคือพระรูปนี้เนี่ยบวชมาสี่ปี
แล้วโดนคุณสัยตั้งแต่เป็นคารวาสรวมแล้วก็ประมาณยี่สิบปี
แล้วคุณผู้ชมดูพิธีกรรมเขาบอกว่ามีมีด
ดไปที่หัวเข่าเอาไฟลนเอากริดจ่อศีรษะของพระสงฆ์
แล้วก็ท่องบทสวดแล้วพระสงฆ์ก็ดิ้นทุลนทุลาย

มีการตะโกนด่าหมอผีด้วยถ้อยคำหยาบคาย
เป็นอย่างนี้ค่ะสักประมาณสิบห้านาที
พอเสร็จพิธีเนี่ยอาจารย์ขุนกวีในคลิปเนี่ย
ก็ยกมือไหว้ขอขมาพระสงฆ์
คลิปนี้ปรากฏว่าพอไปลงในโลกออนไลน์

พระสงฆ์เนี่ยพฤติกรรมแบบนี้ผิดกับวินัยหรือเปล่า
นะเนี่ยค่ะโอ้โหเนี่ยค่ะมีนี่อันนี้คือพิธีกรรมของเขานะคะ
เอาเทียนลนเอาไฟลนนะคะ
มีกริดจ่อศีรษะท่องบทสวด
แล้วก็พระสงฆ์ก็จะร้องทุลนทุลาย
มีต่อว่าคนที่ทำพิธีด้วยนะคะ
คุณคารินกระมุดโยธินค่ะวันนี้ไปดูเรื่องนี้เลยค่ะ
ไปที่สำนักวิมารอสูรของอาจารย์ขุนกวีนี่แหละค่ะ
ตำรวจภูทรบางแพรฝ่ายปกครอง
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยเหมือนกันนะคะ
อาจารย์ขุนกวีในคลิปบอกว่า
ภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพวันที่สี่ธันวาคม
พระรูปนี้ติดต่อมาบอกว่าโดนคุณสัย

วิชาที่เรียกว่าศาสตร์วิมารอสูรที่ศึกษามา

แต่อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนนะคะ
ส่วนใหญ่คนที่มาหาตนก็คือคนที่หมดที่พึ่ง
จากการรักษาแบบปัจจุบันหรือทางเลือกอื่น
รักษาไม่ได้แล้วก็เลยมาหาค่ะ

โรงพยาบาลมันเพิ่งเกิดมาแต่ศัยศาสตร์มีมานานแล้ว

แต่ศัยศาสตร์มีเป็นพันหมื่นปีแล้ว

กลัวคนที่มีวิชาอาคมจำคำผมไว้เลย

ที่มีคนติดตามผมหนึ่งล้านแล้วคนรักผมมาก อะไปครู
ไปคุยกับพระที่อยู่ในคลิปนะคะพระเมธวัฒน์นะคะ

บอกว่าหลังจากเข้าพิธีแล้วหายคุณนัทพงศ์

แต่ท่านบอกว่าทั้งหมดอยู่ที่ความเชื่อ
ส่วนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าเหมาะสมหรือเปล่า

แต่ถ้าไม่เป็นตัวท่านก็คงไม่เข้าใจ

เจ็บปวดทรมานเหลือเกินไม่หายนะคะ
นายทวีศักดิ์กฤษณพิพัฒน์ประหลัดอาวุโสอำเภอบางแพ

วันนี้ก็บอกว่ามาเพื่อที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริง

เพื่อที่จะไปรายงานกับผู้บังคับบัญชา
ไม่ได้มาเพื่อจะปิดสำนักแต่อย่างใดนะครับ
มาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นและข้อเท็จจริงเป็นยังไงค่ะ